ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงงานพิธีต่างของหลวงพระคูณนะฮะ

เดี๋ยวก็วันสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกแล้วนะครับ
ท่านก็เลยมีการหาซื้อกันหน้าดูนะครับ
ตัวเลขมงคลต่างที่เกี่ยวข้องกับการจัดงาน พิธีพระชธานเพลิงหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ
อย่างวันนี้ผู้ที่มาร่วมงานมาติดตามดูการลอยอังคารของหลวงพ่อคูณที่หนองคายเนี่ย
เขาก็ไปหาเลขกันที่แผงลอตเตอรี่
ก็แน่นอนฮะเลขเก้าสองกับสอง

วันที่เป็นอายุของหลวงพ่อคูณใช่ไหม
กับวันพระราชทานเพลิงหลวงพระคูณ

หมดฮะส่วนใหญ่ก็มาหาซื้อเลขนี้กันนะครับ
แล้วก็เลขทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณนะครับ
เดี๋ยวลองฟังเสียงของชาวบ้านที่เข้ามาหาซื้อเลขจากสลากกินแบ่งรัฐบาลกันหน่อยนะครับ
วันที่ยี่สิบเก้าก็วันเผาหลวงพ่อคูณใช่ไหมฮะแล้ววันอายุท่านเก้าสิบสองมันมันแมทพอดีทะเบียนรถผมก็สองเก้า
ก็ถ้าไม่ได้เขาก็หาเลขใกล้เคียงกัน
ใช่มีหลายเลขค่ะเมื่อวานนี้เราก็บอกไปรอบนึง
อย่าหาว่าเราใบ้หวยหรืออะไรเลยนะคุณผู้ชม
คือเป็นวิถีชีวิตจริง
กราบขออนุญาตหลวงพ่อแล้วฮะ
ก็ลูกหลานก็เอาเลขมงคลต่างที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อไป
หาซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลกันเนี่ยนะครับผมก็ซื้อ

ไม่ได้เผื่อคือไม่ถูกไม่รู้จะว่ายังไงนะ คือเลข

สาธุขออนุญาตหลวงพ่อ
ต้องขออนุญาตด้วยความเคารพจริงนะคะ

เป็นเลขที่เป็นเลขที่อยู่ในวันสำคัญวันประวัติศาสตร์อย่างนี้
มันก็จะมีตัวเลขเกิดขึ้นเสมอ